คุณผู้ชมคะยังอยู่ในบรรยากาศงานลอยกระทงนะ

จากแสงสีเสียงต่างลูกโป่ง
แต่ทีนี้ถ้ามันเจอไฟเจอความร้อน
มันบึ้มขึ้นมาเป็นแบบนี้ค่ะ
แพนกล้องไปแล้วเห็นเป็นไฟพอดีค่ะจังหวะที่ลูกโป่งมันระเบิดพอดี
นี่คืองานลอยกระทงคุณผู้ชมคนก็เยอะขนาดนี้ค่ะ
แล้วต้องระวังนะอันนี้ที่เตือนภัยกันเนี่ย
เขียนเอาไว้ว่าระเบิดกลางสะพาน เราไม่รู้ว่างานนี้สุดท้ายมันจัดที่ไหน
แต่คนโพสต์น่ะไม่ได้ตอบมาลูกโป่งอัดก๊าซ

สำหรับลูกโป่งอัดก๊าซลูกโป่งสวรรค์
ที่พ่อค้าแม่ค้าเขาจะเอามาขายพวกในงานต่างเนี่ยนะคะ
นี่นี่นี่เป็นภาพเหตุการณ์เก่าที่เราจะเอามาให้ดู

ระวังนะคุณผู้ชมมันไปอยู่ใกล้กับไฟไม่ได้
อย่าเล่นอย่าคึก ขนองอย่าลองอุ้ย
โอ้โหเข้าหน้าเลยอะ ใช่ นี่คือเป็นแฟมภาพนะ ครับ
เป็นเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นแล้วเอามาเตือนภัยกัน
เพราะอะไรล่ะก๊าซที่มันอยู่ในลูกโป่งนั้นน่ะ
มันจะมีก๊าซไฮโดรเจนกับฮีเลียม สองชนิดเนี้ยครับ อืม
คือคือเขาบอกว่าก๊าซฮีเลียมจะปลอดภัยกว่า
เพราะมันไม่ติดไฟไงแต่ราคามันแพง
นี่ไงเออราคามันแพง
บางทีเนี่ยลูกนึงเวลาที่แบบอัดนี่ราคาแบบเป็นหลักร้อยก็มีเหมือนกันนะ
ดังนั้นพ่อค้าแม่ค้าเขาไม่เอาอะเขาไม่เอาอะไรแพงอะ
เขาจะใช้ไฮโดรเจนนั่นแหละราคามันถูกกว่าแต่มันอันตรายสิ
อยู่ใกล้ไฟมามันบึ้มมันระเบิดได้ง่าย
อันนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะคะคุณผู้ชม
ในเรื่องลูกโป่งสวรรค์ลูกโป่งอัดก๊าซเนี่ยนะคะ